สำหรับกรณีการเสียชีวิตของน้องอินนัทนิชา

ตอนนี้กลายเป็นประเด็นดราม่าย่อมเลยนะ
คือเมื่อวานนี้ค่ะพี่บินบรือฤทธิ์เขาออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนไปแล้วหนึ่งรอบ
ถึงสาเหตุที่น้องอินขับรถฝ่าสายฝน
พัทยามุ่งหน้าไปที่จังหวัดอายุทยา
เพื่อหวังจะไปพบเจอกับสาวหล่อคนสนิทที่ชื่อว่าไทม์
จนเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันมากมายเลยคุณผู้ชม
รวมไปถึงเรื่องคลิปและก็ภาพของน้องอิน
ที่อาจจะถูกนำเสนออย่างไม่เหมาะสม
และวันนี้คุณแม่น้องอินค่ะคุณแม่รัฐดานะคะ
ก็นัดสื่อมวลชนมาที่วัดราชสิงหอน
เพื่อที่จะฟังคำแถลงครั้งเดียวและครั้งสุดท้ายนะคะ
โดยตอนแรกคุณแม่ตั้งใจจะแถลงคนเดียว
แต่ว่าขอเปลี่ยนใจให้ฝั่งพี่บินมาชี้แจงพร้อมกันด้วย
แต่ว่าด้านพี่บินเขาติดอัดรายการ

ท้ายที่สุดคุณแม่กับคุณป้าก็เลยขอมาชี้แจงเองนะคะ
และขอความกรุณาให้เป็นการแถลงครั้งสุดท้าย

เดี๋ยวคุณผู้ชมต้องรอติดตามกันทางไทยรัฐทีวีต่อไปด้วยนะคะ
ส่วนอีกหนึ่งประเด็นก็คืออาการป่วยของแบมบี้เดอะสตาร์
ที่เป็นพี่สาวคนสนิทของน้องอินเลยเนี่ยนะคะ
เมื่อวานนี้ที่งานศพเนี่ยนะคะ
แบมบี้เขาเป็นลมล้มพับไปเลย
ไม่ได้พักไง ใช่คือตอนนี้ก็ไปพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลวิชัยยุทธนะคะ
เบื้องต้นแพทย์ระบุว่าเป็นเพราะว่าพักผ่อนไม่เพียงพอ
และน้องแบมบี้ก็ให้สัมภาษณ์กับบันเทิงไทยรัฐบอกว่า
คือตัวเองเสียใจมากแล้วก็นอนไม่หลับกว่าสี่สิบชั่วโมงเลย
ร่างกายก็เลยอ่อนเพลียทำให้เป็นลม
ไม่ได้มีอาการคล้ายกับผีเข้านะคะ
เมื่อวานมีคนบอกว่าน้องมีอาการตัวสั่นคล้ายกับผีเข้า
ไม่ใช่นะคะไม่มีสิ่งลี้ลับแต่อย่างใด
ส่วนวันไหนแบมบี้จะออกจากโรงพยาบาลเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบอีกที
คาดว่าน่าจะทันในวันชาปนกิจศพน้องอิน สิบเอ็ด เมษายนนี้ค่ะ

จะได้ไม่มีการพูดถึงในหลากหลายแง่มุมที่แตกต่างกันออกไป
เพราะคุณแม่ก็วอนขอว่าอยากให้น้องจากไปอย่างสงบด้วยนะคะ
แล้วก็หลังจากนี้จะไม่มีการแถลงข่าวใดอีกแล้วด้วย
ใช่เมื่อสักครู่นี้ก็มีการแถลงข่าวกันไปก็มีการไลฟ์สดกันผ่านโซเชียลมีเดียนะคะ
ซึ่งดิฉันก็ได้ติดตามในช่วงท้ายทางคุณป้าของน้องอินเนี่ย
ขอเอาไว้ว่าอย่าแชร์หรือว่าอย่าเขาเรียกว่าอย่าโพสต์อะไรที่มันไม่จริง
แล้วเป็นเพียงแค่ข่าวลือนะคุณป้าเขาบอกว่าขอให้จดจำสิ่งดีสิ่งดีงามที่น้องอินเคยทำเอาไว้
ให้เป็นผลงานครั้งสุดท้ายของน้องจะดีกว่านะคะ